ส่วนที่จังหวัดพระนครศรียุธยานะครับ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเกิดคลุ้มคลั่งแล้วใช้มีดไล่ฟันนะฮะ
แล้วใช้ปืนตะปูเนี่ยยิงใส่ชาวบ้านนะครับ
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาระดมกำลังกันจับ
แต่จะจับง่ายๆคงไม่ได้ฮะ ค่ะ
นี่กล้องวงจรปิดครับบันทึกเหตุการณ์ขณะที่
ตำรวจสพลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พยายามเข้าคุมตัวนายบุญยืนอายุสามสิบเจ็ดปีนะฮะ
นี่วิ่งมาแล้วฟื๊บวิ่งออกมาแล้วนี่เสื้อไม่ใส่ใช่ไหมน่ะ
เสื้อไม่ใส่คือเมานะครับ

แล้วคลุ้มคลั่งส่งเสียงเออะโวยวายเอาหนังสติ๊ก
แล้วเอาไอ้ปืนยิงตะปูยิงใส่ชาวบ้านเขา

แต่ผู้ชายคนดังกล่าวนะครับกลับถือมีด
วิ่งไล่ฟันเจ้าหน้าที่จนต้องวิ่งหนีกันวุ่นเลย
จากนั้นนะครับนายบุญยืนนะฮะ

หลบอยู่ในห้องนอนในบ้านพัก
แล้วก็ยิงตะปูใส่เจ้าหน้าที่

เจ้าหน้าที่จึงถอนกำลังกลับไปก่อนครับ
เหตุเกิดเมื่อคืนวันที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมา
ที่ปากคลองหนึ่งอำเภอลาดบัวหลวง
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอลาดบัวหลวง

บุกไปจับตัวนายบุญยืนที่บ้านพัก

มากันชุดเต็มชุดเต็ม
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาล
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยในข้อหา

ขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย

แต่พอไปถึงบ้านได้ยินไหมได้ไหม

เกลี้ยกล่อมอยู่แบบนี้ห้านาทีแค่นั้นห้านาทีแค่นั้น

จากที่นอนอยู่บุญยืนยืนเลย

โอ้บุญยืน

ได้ทำอะไรดูสิผมก็ไม่มีอะไร

เนี่ย มาทำไมกันเยอะแยะเนี่ย

นะครับนายบุญยืนสารภาพว่าก่อเหตุจริง

เพราะว่านายบุญยืนเคยถูกจับคดี

ถูกจำคุกหนึ่งปีหนึ่งเดือน

ครับ ครับ อ่าตอนนี้ญาติก็ดูแลกันให้ดีนะ ค่ะ